คุณผู้ชมครับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
ก็มีกฎหมายหลายฉบับนะครับที่จะเข้าสู่การพิจารณา
แต่ว่าสิ่งที่ต้องจับตาคือทางด้านของกรมสรรพากรเอง
เสนอให้ที่ประชุมเห็นชอบนะครับ
ในการต่ออายุการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีกประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ
ติดตามทั้งหมดจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ได้เดินเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของกระทรวงสาธารณสุขที่จัดแสดงนวัตกรรมจากภูมิปัญญาไทยและสมุนไพร
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้การสนับสนุน
เพราะส่วนตัวป่วยเป็นไข้หวัดบ่อยก็รับประทานฟ้าทลายโจรเป็นประจำครับ
โดยขณะนี้รัฐบาลกำลังผลักดันเรื่องนี้ให้เข้าสู่การเป็นอุตสาหกรรมใหม่
ไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรหรือนวดแผนไทย
ซึ่งต้องขับเคลื่อนเดินหน้าทั้งระบบแต่ทุกอย่างต้องดูกฎหมายดูงบประมาณ
ผลงานบางอย่างอาจจะเสร็จไม่ทันใจคนรุ่นนี้
แต่คนรุ่น ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพ
โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ทดลองชิมเค้กดาวเรืองน้ำแพเซี่ยงไฮ้
ที่มีสรรพคุณในการแก้ร้อนในดับพิษร้อน
รวมถึงรับชมผลิตภัณฑ์ประดู่ทุ่งซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นถิ่นของประเทศไทย
ที่สามารถนำไปประกอบเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามได้
ที่จะช่วยทำให้หน้าขาวผ่องใสนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีก็บอกสื่อมวลชนนะครับว่าให้หันมาใช้ของไทยกันบ้าง
ส่วนตัวเองนั้นคิดว่าคนที่ผิวดำแต่ใจไม่ดำไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสำอางก็ได้
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำผลิตภัณฑ์ของประดูกทุ่งไปจดทะเบียนการค้า
พร้อมกับประสานกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อขับเคลื่อนเป็นสินค้าโอท็อปต่อไป
ซึ่งตอนนี้เองนายกรัฐมนตรีได้หยิบยาหอมมาแจกสื่อมวลชนนะครับ
ส่วนจะมีสรรพคุณอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เสนอร่างพรบมาตรฐานสินค้าการเกษตร
กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอร่างพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
และอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตามองก็คือกรมสรรพากร
จะเสนอต่ออายุมาตรการลดอัตราการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มให้เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีก หนึ่ง ปี
จากปกติที่ต้องจัดเก็บที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจยังไม่เหมาะสม
และถือเป็นครั้งที่สามแล้วที่คสช.จะต่ออายุมาตรการดังกล่าว
ภายหลังที่เข้ามาบริหารประเทศ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีการจัดตั้งพรรคการเมืองโดยกลุ่มเพื่อนนายกซึ่งเป็นทหารนะครับ
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาบอกว่า
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นและไม่ขอยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
และขอให้ไปถามคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นคนแรกแทน
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ